อยู่คุณผู้ชมจะงงอะไรอยู่พูดแบบนี้
คุณแหละแหมคลิปโด่งดังขนาดนี้

ใช่นะครับเพราะว่าเหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้น
ตั้งแต่วันที่ สิบแปด พฤษภาคมที่จังหวัดสะแก้ว
ผู้หญิงคนหนึ่งอุ้มน้องสุนัขเข้าไปในร้านสะดวก

บอกว่าเอาสุนัขเอาสัตว์เลี้ยงเข้ามาไม่ได้
แต่ว่าเธอเนี่ยโอ้โหเสียงแข็งใส่พนักงาน
ด่าพนักงานจนพนักงานร้องไห้เลย
เรื่องนี้เป็นเรื่องดราม่าในโลกโซเชียล
เพื่อคุณผู้ชมคนไหนพลาดเรื่องนี้ไป

นี่แหละครับเพราะว่าเมื่อสามสิบวันก่อนนะ
มีการแชร์คลิปผู้หญิงวัยกลางคน
คนนี้อุ้มสุนัขเข้าร้านสะดวกซื้อสาขาหนึ่ง

อย่างที่บอกไปแล้วคุณผู้ชมได้ฟังเองไปแล้วนะครับ
ว่าเธอพูดกับพนักงานว่าอย่างไรบ้าง
แล้วก็หลายคนบอกว่าสงสารพนักงาน

แล้วน้องพนักงานเขาก็ร้องไห้เลย
ใช่ค่ะแล้วก็ผู้หญิงคนนี้เธอให้เหตุผลว่า
หมาพี่สะอาดแบบนี้เออ

มาเป็นสิบสิบปีแล้วไม่เคยมีใครมาว่ามาด่าเลย
แต่ครั้งนี้ทำไมล่ะมาต่อว่าด้วยน้ำเสียงที่ไม่ดีนะครับ
อ้างแบบนี้นะด้วยน้ำเสียงที่ไม่ดีนะครับ

กบินบุรีจังหวัดปราจีนบุรี
ซึ่งก็เป็นต้นสังกัดของเธอนะ
เพราะว่าหลังจากที่เรื่องราวตรงนี้

ทางเพจดังเพจใหญ่เขาก็ออกมาเปิดแฉอะไรเยอะแยะไปหมดเลยนะ

แล้วก็เปิดถึงเรื่องของที่ทำงาน
แล้วก็ถามว่าที่ทำงานของผู้หญิงคนนี้จะเอายังไงกับเธอ
คือถามตรงเลยว่านี่ที่บริษัทจะปล่อยให้พนักงานแบบนี้

ทำนิสัยขนาดนี้ทำพฤติกรรมขนาดนี้ไปโจมตีที่ทำงานอีกไง
คนก็มองไปถึงเรื่องของบริษัทเลยนะ
เมื่อวานี้ทางเพจไร่แสงจันทร์ก็ระบุข้อความออกมา
โพสต์ข้อความนี้ออกมาบอกว่าจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
มินขอชี้แจงให้ทุกท่านทราบ
ว่าคุณอ้อยเป็นพนักงานของทางบริษัทจริง

แล้วก็เพิ่งเริ่มทำงานกับทางบริษัทได้สองอาทิตย์
ซึ่งการกระทำดังกล่าวไม่ขออภัยเป็นพฤติกรรมส่วนตัว
ส่วนบุคคลไม่ได้กระทำตามหน้าที่ของพนักงาน
อย่างไรก็ตามทางบริษัทได้ให้ออกจากการเป็นพนักงานของบริษัทแล้ว
และการกระทำใดที่พนักงานทดลองงานท่านนี้
ทำลงไปโดยภารการเป็นเรื่องส่วนตัวของพนักงานทั้งสิ้น
บริษัทไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องแต่กับเรื่องนี้แต่อย่างใดนะครับ
อย่างไรก็ตามบริษัทรู้สึกผิดหวังต่อสิ่งที่เธอทำมาก
อยากขอโทษมาณโอกาสนี้ด้วยความจริงใจ
บริษัทต้องออกมาชี้แจงออกมาเหมือนรับผิดชอบ
ไกลๆส่วนหนึ่งด้วย เพราะว่าคนในโลกโซเชียลเขาโจมตีว่า
ผู้หญิงคนนี้ทำไมใช้คำพูดว่ารู้ไหมว่าพี่เป็นใคร
คนก็เลยมองว่าใหญ่มาจากไหนทำงานอะไร
หรือว่าตำแหน่งอะไรใหญ่ในบริษัทหรือเปล่า

บริษัทก็เลยบอกว่าเป็นการกระทำส่วนบุคคล

เรื่องดังกล่าวเป็นเรื่องจริงหรือเปล่าให้ออกจริงหรือเปล่า
แล้วก็จับผิดว่าเพจรวมถึงแอดมินดังกล่าว
จะเปิดเพจได้เพียงไม่กี่วัน
และการโพสต์ไม่มีเอกสารของบริษัท
ที่เป็นลายลักษณอักษรมายืนยันให้เห็นแต่อย่างใดนะครับ
แต่เรื่องนี้คือจริงแล้วบางคนก็บอกมันผ่านไปแล้ว
มันผ่านไปแล้วแล้วก็เชื่อว่าผู้หญิงคนนี้
เขาก็คงไม่สบายใจแหละถ้ามาเห็นคลิปของตัวเอง
แพร่ออกไปแบบนี้คนด่าคนโจมตีขนาดนี้
ก็คงจะรู้สึกผิดอยู่บ้างแล้วเขาก็คงไม่กล้า
ที่จะนำสุนัขไปร้านสะดวกซื้ออีกแล้ว
หรือว่าเข้าไปในสถานที่ไหนที่เขาห้ามอีกแล้ว
ว่าก่อนหน้านี้มีคนเปิดวาร์ฟไงว่าเธอพาไปไปที่วัดไปนั่ง
เอาสุนัขไปนั่งข้างตู้บริจาคเอาพอไปดื่มชา
ให้สุนัขดื่มชาจากแก้วน้ำอะไรแบบนี้
แล้วก็เพจดังก็บอกว่าคือสุนัขของแต่ละท่านเนี่ย
มันไม่ได้สะอาดซะทุกตัวบางทีท่านอาจจะดูแลจริง
แต่มันก็อาจจะมีเชื้อโรคหรือว่าบางคนเขาไม่ชอบสัตว์เลี้ยง

แล้วก็น่าจะเป็นอุทาหรณ์สำหรับท่านอื่นด้วยแล้วกันนะคะ